หึงพันรยาที่เลิกกันไปหนึ่งปีแล้ว
กลัวว่าจะไปมีชายอื่น

กลัวว่าจะไปคุยกับผู้ชายอื่นนะคะ

จนฝ่ายชายบันดาลโทษะ
เอาปืนขึ้นมายิงที่ท้ายถอย
ของอดีตพันรยาจนเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
นายจักริดรักจับหรือว่าตีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านางจันทิมาฤทธิสิริ

เข้ามามอบตัวกับตำรวจภูทร
จังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้ค่ะ
ก่อนที่จะถูกตำรวจตำรวจภูทรสรรบุรีในจังหวัดชัยนาธ
ควบคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุที่ร้านขายของชำ

นายจักริตผู้ก่อเหตุรับสารภาพ
บอกว่าเลิกรากับนางจันทิมาหนึ่งปีแล้วนะ
แต่ว่าตัวเขาเองยังรักแล้วก็หึงหวงอยู่ค่ะ
วันเกิดเหตุก็คือวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
นายจักริตขี่รถจักรยานยนต์มาหาผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายเขากำลังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ในร้านขายของชำ
ตรงเข้ามาขอดูโทรศัพท์มือถือ
เพราะอยากรู้ว่านางจันทิมาอดีตพันรยาเนี่ย

คุยกับใครบ้างแชทไลน์หรือเปล่า
ก็เลิกเป็นปีแล้วนะแต่เขาก็อยากดูไงเขายังรักอยู่นะคะ
แต่ทีนี้ผู้ตายไม่ยอมให้ดูให้เหตุผล
บอกว่าเลิกรากันมาตั้งหนึ่งปีแล้วจะมาขอดูได้ไง

ยื้อแย่งโทรศัพท์กันไปกันมา
ขณะนั้นนะคะผู้ก่อเหตุบอกว่ามีความโกรธ

กลัวผู้ตายจะไปมีแฟนใหม่ก็เลย
เอาอาวุธปืน สิบเอ็ด มม ซึ่งพกมา
ยิงเข้าไปที่ท้ายถอยอดีตพันรยา
เป็นเหตุให้เสียชีวิตคาที่เลย

ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่บ้านคนรู้จัก
แล้วก็เอาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนไว้

เบื้องต้นนะคะเขาบอกว่าเขาไปแอบซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมร้างท้ายหมู่บ้าน
ช่วงที่หลบหนีแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมสิบวันด้วยกัน

ใช้กล้วยซึ่งอยู่รอบกระท่อมประทังชีวิต

ด้วยความหิวไม่กล้าออกมาก็กินกล้วยประทังชีวิต
แต่ทีนี้ตำรวจกดดันอย่างหนักนะคะ

ก่อนที่จะประสานพาเข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ

ก็คือนายจักริตกลับไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ว่าผู้ต้องหาวางแผนไว้ก่อน

ก่อนที่จะตั้งข้อหาและฝากขังต่อสารต่อไปค่ะ